ที่มาที่ไปของประเด็นเรื่องที่ มีการ ฟ้องหย่า ใช่ไหมคะ
ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะ
พี่อยู่กับครูชลธีมา ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วอยู่ด้วยกันไม่ใช่ด้วย ด้วยความใคร่อยู่ด้วยกันด้วยความรัก

ครูชนดีมาก เอาใจใส่ครูปุ้มมาก ทุกเรื่อง
อาหารการกินห่วงใยสารพัด

ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี นะคะ
แล้วก็ครูปุ้มมีหน้าที่อะไรณบ้านหลังนี้

เมื่อก่อนมีแม่บ้านก็ดูแลแม่บ้าน ถ้าไม่มีก็ทำกับข้าวเอง
ดูแลเรื่องอาหารการกินของครูชน

ครูชลอยู่บ้านหลังนี้

ทุกวันครูชนจะต้องมีชุด

ถุงเท้ารองเท้ากางเกงในพอ
อม

กางเกงไม่ได้ครูปุ้มก็ใส่ให้ใส่ถุงเท้าให้

นี่คือกิจวัตรที่ที่ตัวเองทำให้กับคนใหม่
ยี่สิบเจ็ด ปี คนงานก็เอ่อคนใน

คือดิฉันเป็นเป็นตัวจักรในการทำงาน
คนที่คนที่เอ่อมาแต

เขารู้อีกคนว่าเป็นเมีย

คนสองคนไปรับมาว่า

แต่ด้วย ภาระหน้าที่

พี่คะ ขอ

ใบ ก็ได้มา

ถามว่าฉันผิดไหมคะ ฉันอ้างตัวเป็นภรรยาชลธีธารทอง
นะคะ นี่เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการเอ่อว่าดิฉันทำร้ายร่างกาย
เรื่องที่สองในเรื่องของเครื่องเสียง ไปบอกว่าดิฉัน
โวยวายไม่ให้เริ่มการแสดง
จนการแสดงต้องหยุดไปหนึ่งชั่วโมง
อันนี้คือเอกสารจากกรมส่งเสริม
ที่ชี้แจงว่าการแสดงเนี่ย หยุดเพราะอะไร

ดิฉันต้องเรียกศักดิ์ศรีของดิฉันคืนมา
เรียกความถูกต้องของดิฉันคืนมา

กล่าวหาว่าดิฉันด่าบุพการี
โอ้โหหนักนะ โดนข้าม

ที่บ้านเนี่ย หมาแมวเนี่ย
ดิฉันยังไม่เรียกมันอีเลยหรือไอ้เลย
ดิฉันจะเรียกตลอดเลยน้องนวล

ดิฉันเอารูป บุปการีของท่านเนี่ย
ไว้บนหัวนอนแล้วกราบไว้ทุกวัน
ขอให้ทุกอย่าง
ลูกของท่าน กลับมาเถอะ

ต่อไปในเรื่องของการบอกว่า
ตบตีกัน นะคะตบตีกันจน
กระจกบาดเท้า อันนี้คือใบรับรองแพทย์
คุณช่วยอ่านดังๆนะคะ เกิดจากอะไร

น้องช่วยอ่านดังๆนะคะ เกิดจากอะไรช่วยช่วยอ่านนิดนึง มีอาการ
นะคะ ขออนุญาต แก้แค่สองสามประเด็นนะคะ
ที่เหลือไม่ใช่ไม่มี ที่เหลือทนายขอไว้
ที่ต้องแก้เร่งด่วนเรื่องนี้ก่อน
เพราะวันจันทร์เนี่ยวันอังคารดิฉันต้องไปโรงเรียน
ดิฉันจะได้ไปตอบลูกๆฉันได้ว่า

การด่าบุพการีมันบาปมาก
ดิฉันสอนลูกฉันทุกวัน

ดิฉันรักเขา ดิฉันต้องรักพ่อเขา
รักแม่เขา รักลูกเขา
คุณลองไปถาม โจทก์นะ

ลูกสองคนดีมากๆ
เขาเขาเห็นความดีของดิฉัน

เขาเศร้า ว่าทำไมทำแบบนี้
เขาฝากนะฝากถึงคุณชลธีนะคะ

ขอให้คุณคิดถึงความถูกต้อง
คุณทำอะไร คุณจะพูดอะไร

ยี่สิบกว่าปีคุณลืมหมดแล้วเหรอว่า

คุณคะ คุณชลธีเนี่ยป่วยบ่อยมาก
ดิฉันพาเข้าโรงพยาบาลประจำ
จนหมอศิริราชหมอธนบุรีเนี่ยจำหน้าดิฉันได้หมด

น้องอยู่เคาน์เตอร์ โทรมาเลย
พี่ปุ้ม ทำไมพี่ปุ้มไม่มา
อ้าว ใครมาล่ะ
เขาก็บรรยายลักษณะหมด

นะคะ
ฉะนั้นที่หนักๆเลยว่า
การกล่าวหาว่าดิฉันทำร้ายร่างกาย

ดิฉันด่าบุพการี

ขอให้หยุดพูดทั้งคู่
มันจะเป็นการทำร้ายคนที่เขา ไม่ได้ทำ

ในขณะที่ครูชนอยู่กับปุ้มอะ ครูปุ้มไม่ม

แล้วทำไมมีคำนี้มาเมื่อไปอยู่ที่อื่น

แต่ให้มาสัมผัสครูปุ้มจริงๆ

ใครพูดไม่เพราะนี่เป็นเรื่องที่โกรธมาก
ฉะนั้นทุกประเด็นในสำนวนเนี่ยที่ดิฉันได้รับเนี่ย
เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาทั้งสิ้น
แล้วทุกอย่างที่ว่าเป็นบาดแผล
ตอนนี้กำลังหา กำลังทำเรื่องขอ

แต่รักในฐานะ
คนที่เป็นบุคคลสำคัญของชาติ

ดิฉันพูดตลอดพูดกับน้องที่บ้านตลอดว่า

เสร็จแล้วสังคมก็ โปรยเข้ามาข่าวเข้ามา

อยากให้นักข่าวไปดูในเฟซบุ๊กของเขา

คุณไม่ต้องถามหรอกว่าผู้ชายสองคนเนี่ย

แต่ก่อนครูปุ้มเคียงข้างออกงานสง่างาม

ตอนนี้มีอีกคนไปออกงาน

ขับรถ เราไม่เคย

ไลฟ์สด แต่

ไลฟ์สด ทุก

ไม่ได้
ค่ะเกิน

กระทำ ที่ถูก

ลอด พี่บอก

มาดราม่า

เดี๋ยว

หกสิบ พ่อ

ดูใบนี้

ครับ อันนี้คือ ค่ะ ครับ

ก็มีคน

จักไหม

แล้วบอกว่าไม่รู้นะ

เดิมอะ แต่ดูแล

พี่ไม่ใช่เป็น

มัน

ขึ้น คนด่าถึง

เพลงครูสน
แล้วบอกว่าไม่รู้นะ

ทุกอย่าง

ทุกอย่าง

บ่มี

อภัย

คิดได้ เดี๋ยว
ช่วย ผู้

ใส่

อย่าไม่ใช

พูดอย่างหนึ่ง

แล้วบอกว่าไม่รู้นะ

ของชาติ เป็น

แห่งชาติ

เขาดู

ในครอบครัว ดู

ได้

เลย

ทำไมต้อง

สิ พี่

ในสังคม

เกิด

พี่ไม่คิด